สื่อสารต่างคือจริงสายมันรกรุงรัง
ชาวบ้านเขาก็พยายามม้วนเอาไปผูกไว้กับเสาไฟเหมือนเดิม
แต่ทีนี้เมื่อวานมันมีลมกระโชกแรง
มันอาจจะพัดสายตรงนี้ที่เป็นม้วนเป็นก้อนเนี่ย
ปลิวมาปลิวมาแล้วโดนใคร
โดนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเป็นผู้หญิง
โอ้โหสายนี้มันเกี่ยวคอเลย
คุณจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านวอนเลยบอกโอ้โหนี่ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บแล้วนะ

คุณแต่ไม่ใช่หน้าที่ชาวบ้านต้องไปเก็บต้องไปผูกไง
นี่ฮะชาวบ้านบอกว่าที่เกิดเหตุ
มันอยู่แถวถนนภายในหมู่บ้านพื้นที่ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ผู้บาดเจ็บเป็นหญิงวัยสามสิบปี
โชว์ร่องรอยความบาดเจ็บให้เลย
บอกว่าเจอสายสื่อสารที่มันห้อยลงมา
แล้วมันปลิวลงมากับลมแรง
มาเกี่ยวคอจนบาดเป็นแผลที่คอ
เป็นแผลถลอกตามแขนขาหลายแห่ง

กู้ชีพกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้จุดเกิดเหตุทีมข่าวก็สำรวจตรวจสอบ
สายสื่อสารมัดม้วนตามเสาไฟฟ้า
ต้นมีสายสื่อสารถูกมัดม้วนไว้หมดเลยนะฮะ
แล้วก็พบว่าบางต้นก็มีสายห้อยตกลงมาหลายเส้นเลย
แล้วก็พบร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนี่คุณ
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนางสาวเหมือนฝันพันบุตร
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานปกติแล้วฮะ
เมื่อมาถึงถนนกลางหมู่บ้านก็ถูกสายสื่อสารเกี่ยวบริเวณคอ

นางอมรรัฐดีประคองนะญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยฮะ
คุณป้าอมรรัฐดีเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหไอ้สายสื่อสารมันห้อยอยู่ตามเสาไฟฟ้า
แหละและตกอยู่ข้างทางรวมถึงเคยตกมากลางถนนนานแล้ว
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้รับผิดชอบเข้ามาแก้ไขหน่อย
เพราะบางทีชาวบ้านก็เอาไปผูกไว้เองกับเสาไฟเพราะอะไร
ถ้าปล่อยไว้มันลกลุงรังแล้วกลัวอุบัติเหตุนะฮะ
และสงสัยว่าเมื่อวานลมมันพัดแรง
จนสายมันห้อยแล้วมาเกี่ยวคอหลานของเธอนะฮะ
สายไฟเนี่ย ให้เขามารับผิดชอบ

หลานสะพ้ายออกมาทำงานก็
สายไฟมันก็ตกมารัดคอ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลก็ไม่รู้อาการเป็นยังไงค่ะ
ครับแล้วเป็นแบบนี้มานานหรือยังฮะก็

ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามา ยังยังไม่มี
ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาแก้ไขเลยจ้ะ
นี่ฮะ จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปอีกกี่ครั้งกี่คราคุณ
ชาวบ้านบอกเลยนะไม่มีใครกล้าจะไปตัดสายสื่อสารอะไรเราไม่รู้ว่า

เป็นสายไฟสายสื่อสารมันจะไฟช็อตเอาหรือเปล่า
ขอหน่วยงานเถอะดูแลเรื่องนี้ที

คุณดูสิมันห้อยจนมามันตกมาหมดแล้ว

และที่ชาวบ้านม้วนไปผูกไว้กับเสาไฟ
บางทีถูกลมมาก็ปลิวมากองไว้แบบนี้
ฝากหน่วยงานนะไปดูแลหน่อยนะครับ